ส่วนเรื่องที่เราเปิดไว้แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในไลน์
ก็คือเรื่องของคลิปซาเล้ง เดี๋ยวอยากให้ดูเลยละกันว่าซาเล้งคันนี้
ขับเร็วแค่ไหนและมีพฤติกรรมอย่างไรค่ะดูคลิปหน่อยนะคะ
โอ้โหซาเล้งข้างหน้ายังอายอ่ะค่ะอ่าคือคือคือเขาบอกว่าที่บอกว่าน่าจะหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพราะว่าเขาวัดจากไมค์ของตัวเอง และยังเร็วกว่าเขาเขาก็เลยบอกโหหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่ๆนะคะ

ไว้แถวแถวถนนสุพรรณบุรีกาญจนบุรีพนมทวนอู่ทองช่วงกิโลเมตรที่สามสิบแปดค่ะ
เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกตอนประมาณ ขออภัยนะคะวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
เขาบอกว่าคนที่ถ่ายคลิปขี่รถจักรยานยนต์เหมือนกัน
เขาบอกตอนแรกเห็นโอ้โหตกใจทำไมขี่เร็วอะไรขนาดนี้นะคะ
เขาบอกว่าน่าจะหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวเองเนี่ยขับตามห่างๆ
เพราะกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุและจะไปซ้ำเติมเขาและทีนี้ก็เอามือถือขึ้นมา
ถ่ายคลิปนี้ไว้เป็นการเตือนภัยเรื่องของการใช้ความเร็ว
เนื่องจากเส้นทางนี้เป็นเส้นทางระหว่างจังหวัด รถคันอื่นๆเขาก็ใช้ความเร็วเหมือนกัน
ถ้ามาเจอกันนะเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ
จนถึงขั้นเสียชีวิตกันชาวเน็ตเห็นคลิปคลิปนี้โอ้โห
น่าจะเป็นรถบิ๊กไบท์ซึ่งมีการต่อพ่วงข้างมาแบบนี้
ทีมข่าวของเราไปสำรวจเห็นสีเห็นรุ่นแล้ว

ทำความเร็วต่ำได้เกินสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

เห็นบอกว่าไปบรรทุกกงบรรทุกแก๊สด้วยเหรอ อ่าคือ
คือเขาบอกว่าคือมันน่ากลัวลักษณะคล้ายกับการขนแก๊ส
เขาก็บอกว่ารถคันนี้เคยเห็นขนแก๊สอยู่พื้นที่พื้นที่หนึ่งด้วย
แล้วคุณคิดดูนะถ้าเกิดว่าไปประสบเหตุ
ขณะขนแก๊สเนี่ยมันจะดูไม่จืดเลยนะคะ

แล้วเอาแก๊สไปด้วยคุณไม่ตามแล้วกัน